เดตเรื่องราวของนักร้องหนุ่มคนนี้หน่อยละกันนะคะ

คนนี้นะยิ่งอยู่ยิ่งดังยิ่งปัง

เขาทำเรื่องแล้วคุณผู้ชมค่ะบอกเลยเนี่ย

แน่นอนค่ะงาน มีเงินมาเร่งสร้างเนื้อสร้าง ตัวนะจ๊ะคุณโจอี้ ภูวสิทธิ์ ผมเนี่ย ปลอมตัวมา
ล่าสุดเนี่ยเขาซื้อบ้านหลังใหม่แล้วนะ

แต่เขาก็ออกตัวนะคะว่าผมไม่ได้ซื้อสดนะครับ

เพราะฉะนั้นนายจ้างจ๋าช่วยจ้างงานด้วยละกันนะคะ

จะเดินหน้าทำงานเมคมันนี่อย่างเต็มที่ค่ะ

เจ้าตัวบอกว่าเชื่อเหลือเกินค่ะ
ก็มีการเดินสายไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ปล่อยนกปล่อยปลาทำหมดเลย

มันยิ่งปังเข้าไปใหญ่คุณผู้ชมค่ะ
จะช่วยให้ปัญหาสุขภาพเบาลงด้วยนะคะ

มีปัญหาเรื่องแบบเจ็บเข่าเจ็บข้อเท้า
เขาบอกว่าให้ไปปล่อยปลาปล่อยอะไรปล่อยสัตว

กลางเลยครับก็นั่งเรือไป
คุณผู้ชมค่ะอีกหนึ่งนักร้องสาวลุลาละกันมาอัปเดตเรื่องของพี่ชายเธอเนี่ยนะพี่ชายเนี่ยถูกทำร้ายไงคุณผู้ชมค่ะ
หูซ้ายเนี่ยมันไม่ได้ยินนะคะ คดีความเนี่ยยังไม่คืบหน้าเลย เธอเนี่ยอยากดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะ เพราะว่าการทำร้ายคนอื่นเนี่ยมัน
เป็นภัยต่อสังคมจริงค่ะอันนี้ก็ต้องฝากคนที่เกี่ยวข้องไว้
กันนะคะคุณผู้ชมค่ะนอกจากเรื่องนี้

ไปถึงเรื่องความรักกับหนุ่มรุ่นน้อง

มีบอกขำเมื่อถูกแซวเรื่องความรักค่ะ

เธอบอกว่าไม่จริงนะเพราะเราน่ารักอยู่แล้วต่างหากล่ะ
เออนะคะถึงไม่มีหนุ่มเข้ามาจีบนะ
มาชอบก็เป็นธรรมดาธรรมดาคุณผู้ชม

เราน่ารักอยู่แล้ว

ถ้าจะขยี้จริงใช่ไหมคะ

เขาเป็นคนที่ยิ้มสวยยิ้มน่ารักอะไรอย่างนี้
ไอจะขยี้ยูให้หลากเลยด้วยรอยยิ้ม

น่ารักดีเนี่ยคนมีความรักมันแฮปปี้แบบนี้นี่เองนะคุณผู้ชม